เรื่องนี้เนี่ยเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชม
เขาก็นั่งรถจะไปเที่ยวพัทยากัน ทีนี้ก็เข้าไปถึงรีสอร์ทแล้วนะ ค่ะ
จอดรถที่ลานจอดปุ๊บ ปรากฏว่ามีไอ้มือมืดคนหนึ่งนะ
ค่ะ เออ มุดเข้ามาใต้ท้องรถ ก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย
ตัดสายเบรกโอ้โห แล้วมีคนเห็นก็คือคนในรถอะ
ยังมีคนนึงยังอยู่ในรถอยู่ แล้วคือกะจะฆ่ากันเหรอให้แบบเบรกไม่ได้

เหมือนว่าจะมีเหตุอะไรที่ทำให้ไอ้มือมืดคนนี้ เข้ามาตัดสายเบรกคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังดู ค่ะ
ในวงจรปิดนี่ครับจะเห็นผู้ชายคล้ายกับมุดออกมาจากใต้ท้องรถเก๋งอะนี่
ออกมาแล้วแล้วก็ลุกขึ้นยืนเดินอ้อมไปหน้ารถทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
แต่ในรถสิมีผู้หญิงนั่งอยู่ แล้วรถอะไม่ได้ติดเครื่องยนต์ไว้คนร้ายก็เลยไม่รู้ตัว
และไม่รู้ว่าพฤติกรรมทั้งหมดที่มันทำเนี่ย มีคนเห็นครับมีคนรับรู้หมดแล้วครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายเมื่อวานนี้เธอเนี่ยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นะ
แล้วเธอก็นั่งอยู่ในรถเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนกลางคืนเลยก่อนเกิดเหตุเธอพาลูกสาวสองคนกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยาย
รวมหกคนไปเที่ยวพัทยาจากนั้นก็เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แล้วก็จอดรถไว้ที่ลานจอดต่อมาสองทุ่มเธอมานั่งในรถเธอก็รอของที่สั่งจากร้านสะดวกซื้อแหละ
จู่มีชายคนหนึ่งมาเดินวนรอบรถตามวงจรปิดนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วผู้ชายคนนี้มันก็มุดเข้าไปใต้ท้องรถ ทีแรกเธอก็นึกว่างัดแงะอะไรบางอย่างหรือเปล่า
แต่เธอกลัวนั่งนิ่งเลยคุณผู้ชมไม่กล้าทำอะไรก็นั่งนิ่งอยู่แบบนั้น
จากนั้นไม่นานผู้ชายคนนี้ก็มุดออกมาจากใต้ท้องรถ แล้วเดินวนรอบรถก่อนจะมุดเข้าไปอีกรอบครับ
รอบนี้เธอตัดสินใจสตาร์ทเครื่องเลยแล้วขับรถออกไปยังจุดที่มีรปภอยู่
ผู้ชายคนนี้ก็มุดออกมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุครับเธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองพัทยา
พอไปดูวงจรปิดแล้วคุณผู้ชมเชื่อว่าผู้ชายคนนี้
น่าจะสะกดรอยตามครอบครัวเธอมาตั้งแต่บ้านพักในกรุงเทพ และเชื่อว่า
คู่กรณีที่กำลังมีคดีฟ้องร้องกันอยู่มูลค่าความเสียหายหลักพันล้านบาทนะ
หวังให้เกิดอุบัติเหตุครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
โอ้โหนี่น่ากลัวนะเนี่ยเออเพราะว่ามีคดีฟ้องร้องกันอยู่ด้วยครับ